เมื่อสงครามรอบสามเอาหนึ่งของสายลูกทุ่ง

เอาว่าคู่นี้สูสีคู่ขี้ตัดสินยาก

แต่ว่าก็ซ้อมมาให้ดีแล้วกัน

ถึงหนูจะมาในสายแบ๊วน่ารักกรุบกริบนะคะ
แต่แม่จะบอกว่าที่เนี่ยเขาไม่ชอบของหวานลูก

โอ้โหต่างกัน หนึ่งจุดห้า คะแนนเท่านั้นเอง

สวยสังหารเสียงหวานอาบยาพิษ
เหมือนน้ำตาหยด
ราชรถอยู่ ทุกวัน
แชมป์กลุ่มสองปูนิ่มกันตนัท
ทอร์นาโดเร็วแรงทะลุนรก

แต่หนูอย่าลืมนะจ๊ะลูกว่ากระดูกมันคนละเบอร์จ้า
แชมป์กลุ่มสาม ตั๊ดชนะชัย

เปิดครับ สิบเก้าคะแนนสิบแปดคะแนน
และ สิบแปด คะแน นรวมทั้งหมด
และนี่ก็ถึงเวลาหาแชมป์กลุ่มสี่
กับการรวมตัวของเด็กมหัศจรรย์
คิดว่าหนูทำเต็มที่ที่สุดแล้วแล้วก็เข้ารอบเท่านั้นค่ะ
ความพร้อมในวันนี้นะคะก็ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ มั่นใจมาก

แต่หนูก็แซ่บที่สุดในกลุ่มแน่นอนค่ะ
หนึ่งเดียวเท่านั้นที่เหนือกว่า
หนึ่งเดียวเท่านั้นที่จะได้ไปต่อ
ไม่ว่าวันนี้นะครับจะผ่านเข้าไปหรือไม่

ณ บัดนี้
ตอนนี้คุณอยู่กับรายการร้องเพลง
ที่จะดวนกันด้วยเพลงที่สุดภัยร้อ
เชื่อดเฉือนกันด้วยความต่างของโบนัสจากอายุเพลงครับ
นี่คือรายการร้องข้ามรุ่น
กรรมการของเราทั้ง สาม ท่านต้องขอสวัสดีครับพี่เวสป้า
ปดาห์ครับ ถูกต้องสายลูกทุ่งนี่เป็นยังไงคะ ในการแข่งขันนี่ก็คือต้องตามกติกาจริงๆอะ นะ ค่ะ
ครับจะรุ่นไหนจะมีที่มาที่ไปยังไงมาวัดกันตรงนี้ฮะ ที่หน้างานตรงนี้ว่าใครสมบูรณ์ที่สุด ตรงนี้เท่านั้น เลย

กติกาจะสนุกสนานขนาดไหนและโหดขนาดไหนนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ
จากการออดิชั่นที่ได้ผู้เข้ารอบมาทั้ง สิบห้า คน
สู่ตอนนี้รอบดวลสามเอาหนึ่ง
ที่มีกติกาดังนี้กติการร้องข้ามรุ่นรอบดวลเดือดสามเอาหนึ่ง
ผู้เข้าแข่งขันที่ผ่านการออดิชั่นทั้ง สิบห้า คน
จะถูกจัดกลุ่มกลุ่มละสามคน
โดยในแต่ละกลุ่มจะต้องดวลกันเองในระบบการแข่งขันแบบตะลุมบอล
สู้กันเพียงคนละหนึ่งเพลง
วัดด้วยการร้องเพียงหนึ่งครั้ง
เพื่อหาผู้แข็งแกร่งที่คะแนนสูงที่สุดเพียงหนึ่งเดียว
โดยคะแนนจะมาจากคณะกรรมการทั้งสามท่าน

และคะแนนจากโบนัสความต่างระหว่างอายุคนและอายุเพลง
ที่ทุกสิบปีจะได้หนึ่งคะแนน
ยิ่งห่างเยอะยิ่งได้คะแนนมาก
ใครกันแน่ที่จะเป็นผู้รอดในแต่ละกลุ่ม

สัปดาห์ที่แล้วครับน้อง เชียร์ครับพี่ จิ้งหรีดขาวจัดเต็มไป ค่ะ ค่ะพี่
กับเพลงสายโจ๊นะครับ ใครๆก็ชอบลุกขึ้นมาเต้นกันเป็นแถวเลย อือฮึค่ะพี่
แล้วก่อนหน้านั้นก็มีศิลปินผู้ชายอีกนะคะจะเป็นแซคเอยพี่สารเอย
มาถึงสัปดาห์นี้บ้างเรามีโชว์พิเศษอีกแล้วค่ะต้องมีอีกแล้วครับ
นี้จัดใครมาดีครับ โอ้วันนี้ต้องบอกว่าเราต้องเอาระดับ
วงการเพลงลูกทุ่งเลย โอ้โหจะเป็นใครไปไม่ได้เลย ใครครับผม

จักรพันธ์ค่ะ ใช่ใช่ พี่ก๊อตค่ะพี่ก๊อตพี่ก๊อต ชอบมากชอบมาก มาใช่ไหมมาใช่ไหม

พอดีช่วงนี้เอ่อเว้นระยะอยู่ยังไม่ออกจากบ้าน

ศิลปินที่เบอร์ใหญ่ยิ่งขึ้นไปอีกนะคะ

คนคนนั้นจะเป็นใครไปไม่ได้เลย

ไหมครับ เอาน้ำไหม น้ำไหม ฮะ วอร์มเสียงครับ

วอร์มเสียงอยากจะร้องเพลง
อยากร้องอะไรก็ไม่ว่าอย่าเบื่อผัวแก่ก็แล้วกัน

ถ้าพร้อมกันแล้วไปชมโชว์นี้จากพี่รุ่งสุริยากับเพลงอย่าเบื่อผัวแก่
มีผัวแก่ต้องมันดูแลให้ถูกต้อง
มันประคับ ประคองอย่าให้มองมนใจ
คอยมันดูแล ว่าผัวแก่ต้องการ อะไร
เธอทำได้ไหมถ้าทำได้ให้ล้านหนึ่ง
มีผัวแก่อย่าไปแย่แสคำใคร มีเงินทองให้ใช้
จะสุขสบายสุดซึ้ง

มนต์อย่าคำหนึ่ง
ดูแลให้ทั่วถึง
อย่าบึงตึงคึงขัดใจ
ยามจะนอนต้องออดอ้อนแอบอิง
ต้องสำอ้อยอ้อยอิง
ให้ป่าได้อิงอุ่นอาย
คอยบีบคอยนวดยามป่าปวด
ทั่วไปอยู่ร่วมเรียงเคียงกาย
หัวใจวายก็ไม่สน
มีผัวแค่ต้องมันดูแลหน่อยนะจ๊ะ
อย่าได้เลยลา นานามน
ดูแลให้ดีอย่างน้อยร้อยปีก็ไว้ชน
เงินทองมีมากล้น
ยกให้หน้ามนคนเอา ไปเลย
อย่าเบื่อผัวแก่นะจ๊ะ
กลัวจะอายเด็กใช่มะ
น้ำลายเหมือนกันนะ บอก ไอเนี่ยไอไอกลัวลืม ทำไม
เนื้อนี่สำคัญ ฮะ ไม่อายเด็กอย่างเดียวอายทั่วเลย นิดนึง กลัวจะอายเด็กใช่ไหม ดูเกรงๆอยู่นะบางท่อน

แล้ววันนี้ค่ะร้องข้ามรุ่นของเราพร้อมเปิดสังเวียนกันแล้ว
เพื่อค้นหาแชมป์กลุ่มท้องสายบี
จะเป็นใครนั้นไปพบกับพวกเขากันเลย
กับการต้องต่อสู้ด้วยเสียงร้อง หากบ่มี
กระแสกระแสเข้ามาสิ เสน่ห์ หนูใส่
ถ่านมากี่ก้อนลูกเอ้ย อ๋อ ถ่านเคลื่อนถ่าน ใส่มาสองก้อนค่ะ
ลับมากับร้องข้ามรุ่นกับการลั่นกลองรบของรอบสามเอาหนึ่ง

ที่เป็นการรวมตัวของเด็กสาวที่เทพทั้งเสียงร้อง

สามสาวน้อยมหัศจรรย์ที่จะมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น
ที่จะได้ครอบครองตัวรอบศึกข้ามโลก
สามกรรมการจะปวดหัวหนักแค่ไหน

คนแรกครับคุณองุ่นกันที่มา

และทางผมนะคะคุณซีซีพิชชาพร

เตรียมเปิดศึกดวนเดือดกับสามสาวน้อยมหัศจรรย์
ที่จิ๋วแจ๋วจนคุณไม่อาจ

แต่ว่าก็สู้ค่ะ
การเตรียมตัวหนูก็ซ้อมเยอะมากเลยค่ะ
ฝากถึงพี่องุ่นกับพี่ซีซีด้วยนะคะ

แต่หนูก็แซ่บที่สุดในกลุ่มแน่นอนค่ะ

ไม่เป็นไรค่ะ หนูสู้ค่ะ หนูสู้เต็มที่

พี่ๆเขาใส่สีแดงกันมาทำไม detail เป็นชุดเสือลูก
เป็นชุดแม่พึ่งพุ่มพวงค่ะ นั่นไง
หลังเวทีน้องดีเทลหนูถามว่ากลัวกรรมการท่านไหน

สุดลูก เชื่อป้า

นะแต่สาวๆไม่ค่อยใจดีเท่าไหร่ เอาอย่างนี้
ดวลเดือดสามเอาหนึ่งวันนี้สนุกแน่นอน
แต่สำหรับใครจะได้ร้องก่อน

ท่านแรกที่จะได้ร้องจากกลุ่มนี้คือ
อยากร้องคนสุดท้ายกันทั้งนั้นเลยนะคะ

และจะต่อด้วยน้องดีเทลนะครับ
แล้วก็คนที่สามคือน้ององุ่นนะครับผม

งานนี้ขอเปิดสงครามกันด้วย
สาวน้อยมหัศจรรย์คนแรกที่

จะไม่หันหลังกลับไป
ทุกวันคืนนอนร้องไห้
อีกเมื่อไรจะโชคดี

ที่เยอะจนนับไม่ถ้วน
คนนี้จริงๆเขามีความสามารถที่จะร้องแบบเทคเดียวได้เลย

ร้องดีจนกดดันให้คู่แข่งต้องขนลุกสู้

กลัวพี่ซีซีเพราะว่าพี่ซีซีเขาร้องเพลงเพราะมากแล้วก็มีประสบการณ์มากกว่าหนูค่ะ
ความรู้สึกที่ได้ร้องคนแรกก็ร้องคนแรกยังไงมันก็ต้องตื่นเต้นอยู่แล้ว
เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราจะทำได้ออกมาดีแค่ไหน
ก็ดีค่ะเราเป็นตัวตั้งต้นจะได้เป็นมาตรฐานไม่ต้องเปรียบเทียบกับใคร
งานนี้สาวน้อยมหัศจรรย์คนนี้จะมีอิทธิฤทธิ์ร้ายแรงแค่ไหนไปดูกัน

หมื่นนี้เมื่อปีกลาย

คือตอนแรกใช่ไหมคะ ตอนรอบออดิชั่นหนูร้องเพลงนักร้องบ้านนอก
หนูบอก ไว้ว่าเพลงนักร้องบ้านนอกอะมันเป็นเพลงที่นักร้องส่วนใหญ่อะค่ะนำมาร้องตอนแบบแรกๆอะไรแบบนี้ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตอนเริ่มร้องแล้วตอนนี้ก็คือหนูจะ advance ขึ้นมาอ่า
เป็นเพลงที่แบบว่ายากขึ้นมาหน่อย
ผมว่าถึงเวลาที่เราจะฟังน้องซีซีร้องกันแล้วครับ
เพราะฉะนั้นถ้าพร้อมแล้วเชิญพบกับดาวรุ่งจากเมืองปากน้ำครับ

ในเพลงคืนนี้เมื่อปีกลายไปชมกันเลยค่ะ
สำหรับเพลงนี้นะคะก็ไม่เคยร้องที่ไหนเลย
แถมด้วยการพ่วงคะแนนพิเศษไปอีกหนึ่งคะแนน
มาดูกันว่าอาวุธนี้เธอจะงัดลูกคอเทพ
และมีไม้ตายไม้ไหนออกมาข่มขวัญคู่ต่อสู้
สำหรับเพลงนี้นะคะความมั่นใจของหนูก็

วัดปีกลายมีแฟนเคียงกายเดินเที่ยว
นิ้วก้อยเรียวเรียวมีเธอคล้องเกี่ยวก้อย
เดิน
แต่ปีนี้มันดูคันเขิน
ไม่มีคู่เดินเชิญชมเที่ยวงาน
ปีนี้ลิเกดนตรีเขามีคนล้น
และภาพยนตร์มีคนชมอย่างสำ
ราญ เพื่อนสาวสาวเขาอารมณ์หวา
ใบหน้าเบิกบานเพราะมีแฟนเกี่ยวแขนจูจี
เศร้า เศร้าแต่เราคน เดียว
ขาดคู่เดินเที่ยวเดินเกี่ยวก้อยชมงานนี้
มองเห็นลิเก ร้องจีบกันอยู่จูจี
ฉันต้องหลับตาปีคิดถึงคืนนี้เมื่อปีกลาย
เคยเคล้าคลอกัน ชิงช้าสวรรค์ก็มี
โทคำคืนนี้ไม่มีเธอนั่งเคียงกาย
ปิด ทองพระดูใจให้หา
ไม่มีเพื่อนชายเหมือนปีกลาย

เป็นไงบ้างผ่านไปด้วยผ่านไปแล้ว โล่ง เลยโหโล่งมาก ค่ะ พอใจไหมลูก พอใจนะพอใจค่ะ พอใจนะ

ผมน้องซีซีเมื่อสักครู่นี้ นะครับมารอบ
นี้น้องซีซีครับ ร้องสะอาดขึ้น เสียงเต็ม จังหวะก็โอเค แต่ว่ามันมีอาการ
ที่ว่าช่วงขึ้นนะลูกต่ำครับ
มันกว้างไงสูงก็สูงเลยแต่ปีนี้ยังครับ ค่ะ
ดูกันเขินต้อง

มันจะสุดกว่านี้ แต่ปีนี้มันดูเขินเขิน นะครับบอร์ด
หน่อยนึงแต่การสื่อสารมาดีทีเดียว ครับผมโอ้โหน้องตัวเล็กเราจะยังไงล่ะทีเนี้ยนะฮะมาดีทีเดียวครับ ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ เห็นพี่จิ้งหรีดมีร้องคลอคอตามด้วย ขอบคุณครับพี่จิ้งหรีดครับ
ใช่ค่ะเพราะว่ามันจะมีท่อนประหารอยู่หลายๆจุดเหมือนกันที่จะต้องเล่นเสียงสูงขึ้นไป
ต่อจากพี่รุ่งเลยนะคะไอ้คำว่าเขินเขินน่ะถือว่าได้
ไฮไฮเนี่ยมันยังไม่สุดลูกมันเหมือนเรามีอาการออมเสียง
ใช่ถูกต้องค่ะ เพราะว่าถ้าเอาจริงๆนะเพลงนี้ถ้าร้องได้อย่างพี่พึ่งนะโอเค

มันสุดยอดมากแต่น้องอะเหมือนทำได้
แต่ระวังตัวไปนิดเดียวเท่านั้นเองจ้ะ
โอเค ค่ะอะท่านสุดท้ายพี่เวสป้าค่ะ จ้าโอเคค่ะ
ถือว่า pitch เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยแทบไม่แทบไม่เพี้ยนเลย
เทคนิคเกือบร้อย power ดี แต่สิ่งที่ผมชอบเป็นพิเศษคือ
เขาร้องมีเอกลักษณ์นะ เพลงเนี้ยหลายๆคนร้องก็จะไปคล้ายพี่พึ่งเยอะ
นะครับ แล้วค่อนข้างจะเกาะแล้ว แต่เขามีลูกคอที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองด้วย
นะครับ แล้วก็วันนี้แก้ปัญหาตรงตายต่ำได้แล้วนะครับ

ยังคงความเนียนกริบแม้จะมีร่องรอยถลอกอยู่บ้าง แต่ยังไงก็รู้สึกว่าเพลงนี้ที่ร้องไป
คะแนนก็น่าจะ น่าจะสูงอยู่ค่ะตั้งน่าจะเป็นมาตรฐานได้ดี
งานนี้ไม่รู้กรรมการจะหักไปกี่คะแนน อืม ก็ดีนะคะ
จะได้ได้คะแนนน้อยๆหน่อย ถามว่าหวั่นใจแค่ไหนก็ถ้าเต็มร้อยหนูให้เจ็ดสิบค่ะ
ซี ซี ที่เป็นตัวตั้งในแมตช์ดวลเดือดสามเอาหนึ่งนี้ คะแนนจะสูงหรือต่ำไปดูกัน
ขอเปิดคะแนนคนแรกนะคะ พี่จิ้งหรีดคะ คะแนนที่คุณให้คือ
ยี่สิบคะแนนเต็มนี้จะได้คะแนนแรกไปเท่าไหร่
เปิดค่ะ สิบ ห้าคะแน น ห้าคะแน น
ดีครับเรามาต่อกันทันทีครับกรรมการท่านที่สองครับค่ะ
พี่รุ่งสุริยาครับ คะแนนที่คุณให้น้องซีซีคือ
คะแนนแรกได้มาสิบห้าคะแนนนะคะคะแนนต่อมาจากพี่รุ่งสุริยา
สิบห้าคะแนนค่ะ เอามาเลย ตอนนี้มีอยู่แล้วสามสิบเอ็ดคะแนนนะคะ
เตรียมตัวให้ดีนะคะนี่คือคะแนนสุดท้ายที่จะได้ไปนะคะ
และคะแนนที่พี่เวสป้าให้กับคุณนั้นคือ
คำชื่นชมที่มีนะคะ กับจุดที่ได้พัฒนามาแล้ว มาดูกันว่ารอบนี้ ซี ซี เอ จะได้คะแนนจากพี่เอสฟ้าไปเท่า

เกินคาดมากเพราะว่าตอนแรกลุ้นว่าตัวเองจะได้แค่ สิบหก สิบเจ็ด คะแนน
แต่ว่าพอซองเปิดออกมาปุ๊บ สิบแปด คะแนนคือตกใจมากแล้วก็ดีใจมากค่ะ
เปิดประเดิมได้โหดพอตัว สี่สิบเก้า คะแนนนี้ จะพอเข้าใกล้คำว่าแชมป์กลุ่ม สี่ ได้ไหม
ตอนนี้คิดว่า สี่สิบเก้า คะแนนที่หนูมีอยู่นะคะ
หนูรู้สึกว่าเพียงพอที่จะสู้คู่แข่งอีกสองคนได้ค่ะ
กลับเข้าสู่ร้องข้ามรุ่นในรอบสังเวียนสุดโหดแบบสามเอาหนึ่ง
มีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นที่จะก้าวขึ้นสู่แชมป์ประจำกลุ่มที่สี่
กับการฟาดฟันของสามสาวน้อยมหัศจรรย์ที่เข้มข้นด้วยเสียงร้อง
ไม่มีเพื่อนชายเหมือนปีกลายมารู้
และงานนี้อายุเป็นเพียงตัวเลข
ไม่ว่าวันนี้นะครับซีซีจะผ่านเข้าไปหรือไม่

งานนี้ซีซีสาวน้อยดาวรุ่งจากเมืองปากน้ำ
ประเดิมสนามกันด้วยเพลงสุดโหดอย่างคืนนี้เมื่อปีกลาย
พร้อมคว้าคะแนนตั้งต้นไปได้ถึง สี่สิบเก้า คะแนน
ตอนนี้ถึงเวลาของเจ้าหนูอสรพิษร้าย แห่งเมืองจันทร์จะลงมาเผด็จศึก

หนูจะพยายามทำให้ดีที่สุดค่ะ
จะต้องชนะพี่ซีซีให้ได้ค่ะ
เพราะนอกจากความมั่นใจ เธอคนนี้ยังมีความสดใส
พร้อมขโมยแต้มจากกรรมการรัวๆ
เราแทบไม่มีที่ติเลยนะร้องไม่เพี้ยนเลย
จังหวะตรงเป๊ะเสียงดีลีลาดีอีกด้วย
ต้องมาดูกันครับว่าอสรพิษน้อยตัวจิ๋วคนนี้จะแผงฤทธิ์ร้าย
จนดีดซีซีกลับบ้านได้หรือไม่

ใจเย็นนะใจเย็นนะเกือบไม่ได้ร้องแล้วนะ

ได้ไหม สู้ได้นะ เอาล่ะถ้างั้นตอนนี้เดี๋ยวให้ซีซีไปนั่งพักผ่อนก่อนค่ะ เกิน สี่สิบเก้า คะแนนไหม สู้ได้ค่ะ ครับ Detail

แต่งตัววันนี้เหมือนแม่พุ่มพุ่มพวงเลย แล้วหนูจะเอาเพลงอะไรมาคะ เออ
มาซิค่ะ โอ้โห ใช่เลย พี่จริงได้ยินแล้วโหเลยเป็นไงพี่ เพลงเนี้ยมันไม่ธรรมดานะร้องไม่ได้ร้องง่ายร้องยาก มั่นใจหรือเปล่าคะ
มั่นใจไม่เต็มร้อยค่ะ เต็มสิครับ มั่นใจมันต้องเกินร้อยสิลูก มั่นใจเกินร้อยค่ะ ดีมาก พร้อมเลยจะ
งานนี้ดีเทลขอต่อกลับด้วยเพลงจากแม่ผึ้งเช่นกัน
แต่ขออยู่ในความสดใสของตัวเอง
เพลงนี้นะคะมันมีลูกอ้อนมีลูกหยอดหวาน

หนูมั่นใจค่ะว่าเพลงนี้หนูจะอ้อนให้กรรมการให้คะแนนหนูเยอะๆเลยค่ะ
และนี่ทำให้เธอคว้าคะแนนพิเศษไปถึงสองคะแนน
มาจับตาดูกันครับว่าอสรพิษน้อยวัยเก้าขวบคนนี้
จะทำผลงานออกมาได้ดีขนาดไหน

ขยับขยับขยับขยับเข้า

หากว่าคุณรักปักดวงใจปองแต่คุณมัวนั่งมองฉันก็ขอติ
ใกล้เข้ามานิดติดเข้ามาสิถ้าจะรีรักสาวต้องก้าวไว้
ลูกกระท้อนนาถ้าจะให้หวานค่อยค่อยทุบรับทานหวานขึ้นมาได้
หากว่าชอบฉันมันมาเอาใจจะไปไหนลูกไก่ในกำมือ
ขยับขยับขยับขยับเข้ามาสิกระแซะกระแซะกระแซะกระแซะเข้ามาสิขยับขยับขยับขยับเข้ามาสิ
มาดก็หน้าลุงหุ่นกะเจ๋งแจ๋ว
เชื่องนางแมวง่วงนอนในกุฏิ
ให้คนมือแปรขูดมะพร้าวนิด
บีบกะทิเมื่อไร จะได้มัน
ก็ตัวรักเขาเฝ้าแต่มองตา
ห่างตั้งวาสองวาทูยังขาสั่น
อีกกี่วันจะได้เจาะไข่แดง

เหนื่อยไหมคะ เหนื่อยอยู่ เหนื่อยค่ะ
โอ้โห งั้นลองอีกทีได้ไหมพี่ดูไม่ทันเลยเมื่อกี้ โอ้โห ถามคณะกรรมการเลยดีกว่า

เพลงนี้ต้องบอกว่ามันมีเสียงต่ำเสียงสูงเยอะ
ร้องยากอย่างพี่จิ้งหรีดขาวบอกตั้งแต่แรกแล้วลูก

ร้องขนาดนี้มันไม่เพี้ยนเลยนะ

อาจจะมีเสียงต่ำที่มันเบาไปบ้างเท่านั้นเอง

แต่เด็กคนนี้ทำพอดิบพอดีเลย

เออ ก็เป็นคุณแม่ค่ะ คุณแม่

หนูเต้นแรง เต้นแรงกว่าแม่ค่ะ มีขิงแม่ด้วยว่าแม่จะเต้นเบากว่าหนูจะเต้นแรงกว่า
เออ แต่เก่งมาก เก่ง โอ้เยี่ยมมากๆ
มาเอามาดูเรื่องการร้องบ้างดีกว่าพี่เวสป้าคะ

ผมว่าผมเห็นเหมือนกับที่ผมเห็น

จะบอกว่าประเทศนี้ต้องรู้จักหนูนะ

ก็ไม่ขี้เหร่ต้องบอกอย่างนี้

คือพอน้องร้องไปแล้วนี่คือไม่ค่อยสว่างออกมา

นะครับเช่นขยับขยับเนี่ยต้องให้มันกระชับกว่านี้ค่ะ

คือมีพรสวรรค์โอ้ไปได้อีกไกลลูก

หนูให้ตัวเองสิบเลยค่ะ มั่นใจสุดๆ

ถึงน้องจะเป็นเด็กที่มีของ
แต่หนูก็มีของเหมือนกันค่ะ ทั้งเต้นทั้งร้อง แถมยังเสียงใสขนาดนี้ มาดูกันว่า
โชว์นี้จะเพียงพอที่จะทำให้ซีซีกลับบ้านได้หรือไม่

คะแนนที่พวกคุณให้กับน้องดีเทลคือ
อย่าลืมนะครับคะแนนรวมต้องมากกว่า สี่สิบเก้า คะแนนครับ
ถึงจะมีโอกาสดวลกับน้ององุ่นครับ

ดีเทลจะได้ไปเท่าไหร่นะคะ

จะทำให้เธอผ่านเข้ารอบต่อไปได้หรือไม่
เปิดค่ะ สิบห้า
คะแนน สิบสี่ คะแนน และ สิบสี่ คะแนนครับ
รวมทั้งหมดค่ะเป็น

แต่ดีเทล รู้สึกยังไงบ้างคะตอนนี้ลูก

แล้วก็มีความสามารถหลายๆด้านเลยจะเป็นการเต้นหรืออะไรเนี่ย
เอามาบวกกันบวกกันร้องให้ดีกว่านี้อีกนิดนึงเพิ่มพลังอีกหน่อย
พี่ว่าคนคนนี้น่าจดจำอย่างแน่นอนค่ะ
สำหรับเด็กแค่นี้ถือว่า สุดยอดแล้วจริงๆขอบคุณมาก เลย นะคะ
ครับผมขอบคุณมากครับน้องดีเทลสวัสดีครับ เชิญครับ ขอบคุณมากค่ะ คนเก่ ง แม่งานนี้สาวน้อยเสียงใสอย่างดีเทลต้องคว้ากระเป๋ากลับบ้านไปอย่างน่าเสียดายงานนี้เป็นศึกของสองสาวที่ต้องเดิมพันกันแล้วว่าลูก
ศิษย์ครูสลาอย่างองุ่นทำคะแนนสูงเฉียดฟ้า จนก้าวขึ้นสู่แชมป์สายที่สี่ได้หรือไม่
ถ้าถามว่ากลัวพี่ซีซีไหมก็ กลัวค่ะ เพราะว่าพี่เขาเป็นสายประกวดด้วย แล้วก็อายุมากกว่าหนูด้วย
ศึกสามเอาหนึ่งเดินทางมาถึงคนสุดท้าย
ที่จะชี้ชะตาเกมนี้ว่าใคร

แห่งศึกสามสาวน้อยมหัศจรรย์
ที่ฟาดฟันกันด้วยพลังเสียงแบบเกินร้อย
ไม่มีเพื่อนชายเหมือนปีกลายมารวมปิดทอง กระแซะกระแซะกระแซะกระแซ
ฝั่งซีซีสาวเลือดใหม่จากเมืองปากน้ำ
ทำคะแนนตั้งต้นไว้สูงไม่น้อยถึง สี่สิบเก้า คะแนน
ปัดดีเทลอสรพิษสิบขวบ

ก็เสียดายอยู่ค่ะแต่ก็ไม่เป็นไรเลยค่ะ
เพราะว่าหนูเจอหลายเวทีแล้วค่ะ

งานยากจึงตกมาอยู่ที่ผู้เข้าแข่งขันคนสุดท้าย
ที่เธอมากับดีกรีที่ทำเอาคู่ต่อสู้ถึงกับต้องหวั่น
สาวน้อยคนสุดท้ายเธอมีดีกรีลูกศิษย์ครูสลาคุณวุฒิเลยทีเดียว
รู้สึกว่าจากฉายาที่บอกว่าเป็นลูกศิษย์ครูสลาก็ก็รู้สึกหวั่น
แต่ว่ายังไงตัวเองก็ทำออกมาได้ดีที่สุดแล้วในในความสามารถของตัวเองอะไรเงี้ย
ก็ รอฟังน้องว่าจะเป็นยังไง
งานนี้องุ่นต้องลงเผด็จศึกให้ชนะขาดลอย

จะแพ้หรือว่าจะชนะจะได้เข้ารอบหรือเปล่าไม่สำคัญ
คือว่าหนูเตรียมตัวมาเต็มที่ที่สุดแล้วค่ะ
ตัวมาเต็มที่ที่สุดแล้วแล้วก็พยายามมากที่สุดแล้ว
แต่ว่าถ้าเราจะไม่ได้เข้ารอบก็ไม่เสียใจค่ะ
จะทำได้หรือไม่ ไปลุ้นกัน
น้องซีซียังอยู่กับเราครับกับ สี่สิบเก้า คะแนนครับ

ต้องให้น้ององุ่นมาร้องให้เราฟังครับ
เราดูว่าคะแนนจะสู้กันไปที่เท่าไหร่ฮะ

แล้วน้ององุ่นวันนี้เอาเพลงอะไรมาเอ่ย
เพลงที่หนูเตรียมมานะคะก็เป็นเพลงสายของหนูเลยค่ะ

เป็นเพลงของพี่ตายอรไทยชื่อว่าเพลงวันที่บ่มีอ้าย
มีบ่มีอ้ายครับเพลงนี้ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ครับทำให้ไม่มีคะแนนพิเศษเลย
โอ้โห แสดงว่าต้องเป็นเพลงที่มั่นใจจริงๆนะเพราะว่าเลือกที่จะไม่เอาคะแนนพิเศษเลย โอ้
เมื่อองุ่นขอเลือกเพลงลูกทุ่งอีสานบาดลึก มาฟาดอารมณ์ในศึกนี้
หนูไม่เคยเอาเพลงนี้มาประกวดเลย แต่ว่าเอ่อหนูร้องมานานแล้วค่ะ แล้วก็คิดว่าน่าจะไม่ผิดเนื้อแน่ๆค่ะ
ตอนนี้ความมั่นใจของหนูเต็มร้อยเหลือห้าสิบแล้วค่ะ
มาดูกันว่าเธอจะถ่ายทอดเพลงออกมาได้ดำดิ่ง ถึงรสชาติความเศร้าขนาดไหน ไปชมกัน

ไว้เฮ็ดหยัง ถ้าอ้ายบ่นั่งเบิ่งดาวนำกัน
บ่มีก็ได้ปากซอยตรงนั้น หากอ้ายลืมวันเคยเที่ยวร่วมทาง
มีไว้เฮ็ดหยังถนน หากอ้ายบ่สนมาเดินเคียงข้าง
เมื่ออ้ายเลือกคนผู้มาทีหลังโลกนี้ทุกอย่าง เหมือนสิ้นความหมา
หากบ่มีอ้ายคือเก่า ใจเหงาก็เริ่มไหวหวั่น
ชีวิตขาดคนร่วมฝัน สิ้นแรงใจ
ฮักอ้ายเพียงนี้ ยังทิ้งลง น้องคงฮักใครอีกบ่ได้
ตราบที่ทุกลมหายใจ คิดฮอดแต่อ้ายนั้น
โลกคงเหงานับจากวันนี้

อ้ายเคียงข้างกัน
คงเดียวได้หมดไฟสิ้นฝัน
เพราะว่าใจนั้น
ฮักใครบ่ได้ อีกเล
หากบ่มีอ้ายคือเก่า
ใจเหงาก็เริ่มไหวหวั่น
ชีวิตขาดคนร่วมฝัน สิ้นแรงใจ
ฮักอ้ายเพียงนี้ ยังทิ้งลง
น้องคงฮักใครอีกบ่ได้
ตราบที่ทุกลมหายใจขึ้นห่อแต่อายนั้น
ตราบที่ทุกลมหายใจ คิดฮอดแต่อ้าย
ขอบคุณค่ะ
มากเสร็จไหม

แต่เสียงหนูนิ่งมากเลยลูก มันแย โอ้

กับร่างกาย ได้ขนาดนี้เลยเหรอ นี่ หนูยังคิดว่าหนูยังร้องไม่เต็มร้อยเท่าไหร่

ร้อยพี่ว่าไงดีคะ โอ้ยห้องขนาด
นี่ว่าเต็มร้อย นี่ดู มัน

ว่ากลมกล่อมมาก นะ ครับต้องบอกอย่าง ค่ะ
นี้เป็นเพลงที่เมโลดี้ไม่ได้ว่า
จะผาดโผนมากนักอะซึ่งองุ่นก็

บางทีคำเดียวนี่ หมุนไม่

กลับมาแล้วครับ นี่ โอ้ เยี่ยมครับผม เชิญพี่เวสป้าต่อ
ครับ ครับค่อนข้างสมบูรณ์แบบ
ครับทั้งโทนการจัดตัวโน้ต
จัดลูกคอ แล้วก็มีมีสิ่ง
ที่เราคาดหวังไว้จริงๆว่าเขา
เขาคือลูกขยี้ของ
เขาอะการเอื้อนการขยี้ห่างๆคำเนี่ย มันได้

ทิ้งลง น้องคงฮักใคร
อีกบ่ได้

ได้น่าสงสารแต่ ฮุกลูกฮุกตอนแรกรอบแรกเล
ย หากบ่มีอ้ายหนูร้องเหมือนทิ้งไปนิดนึงแต่หลังโซโล่มาเนี่ย
โอ้โห อันเนี้ย พี่
ธรรมดาเลยทีเดียวสำหรับวันที่บ่มีอ้าย ในเวอร์ชั่นขององุ่นที่

ข้างสั่นนิดนึงแล้วก็เสียงสั่นๆ
เริ่มคุมเสียงไม่ได้ ความรู้สึกตอนที่หนู

มันก็เริ่มถดถอยลงมาเรื่อยค่ะ
เพราะว่าน้องก็ร้องดีจริง ๆ แต่นี่
เพียงพอที่จะเคลียร์ซีซีลงจากเวทีหรือไม่ ไปลุ้นพร้อมกันครับ
เรามาดูกันดีกว่าครับจากกรรมการท่านแรกครับเริ่มจากพี่รุ่งสุริยาครับคะ
แนนที่พี่รุ่งให้น้ององุ่นคือ เอาล่ะ คะแนนแรกจะได้ไปเท่าไหร่นะคะ ต้องทำคะแนนให้ได้มากที่สุดเข้าไว้นะคะสำหรับองุ่นซึ่งคะแนนพิเศษของเธอนั้นตอนนี้ไม่มีเลยค่ะ โชนเปิดครับ
สิบแปดคะแนน โอ้ my god มันเยอะมากเลยค่ะ ถามว่า
รู้สึกชนะหรือยังก็ยังค่ะเพราะว่ายังเหลืออีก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
สองท่านค่ะ คะแนนจากคณะกรรมการอีกสองท่านเชียร์ขอเปิดทีเดียวเลย วัดกันไปเลย โอเค
ว่าใครจะได้ผ่านเข้ารอบต่อไปนะคะ ฉะนั้นแล้วตอนนี้คะแนนจะเหลือจากพี่เวสป้าและ

ชนะซีซีไป และคะแนนที่พี่เวสป้าและพี่จิ้งหรีดขาวให้กับองุ่นคือ คะแนนแรกมาที่ สิบแปดคะ
นนแล้วนะคะคะแนนรวมต้องให้ได้เกินสี่สิบเก้าคะแนนถึงจะชนะซีซีองุ่นจะทำได้หรือไม่ เปิดค่ะ สิบแป
คะแนนและสิบเก้าคะแน น รวมทั้งหมดองุ่นได้ไปทั้งหมดห้าสิบห้าคะแนนค่ะ โอ้โห ยินดีด้วยครับผม
และน้องซีซีนะครับผมจะต้องเป็นท่านที่กลับบ้านไปนะครับ

จะเอาคำติชมนะคะคำแนะนำของกรรมการทุกๆคนนะคะ ไปปรับ
ใช้กับเพลงที่หนูจะร้องในทุกๆเพลงเลยค่ะ แต่สำหรับตอนนี้ครับขอบคุณน้องซีซีนะครับ

กลุ่มของเราครับน้ององุ่น และในที่สุดชัยชนะครั้งนี้ก็ตกเป็นของสาวน้อยยอดกตัญญู
ดีกรีลูกศิษย์ครูสลาอย่างองุ่น
พอเป็นเรา ดีใจแบบ

มันอธิบายออกมาเป็นคำพูดไม่ถูกเลยค่ะว่าเกมมันดุเดือดมากจริงๆนะคะ
แต่เกมนี้ยังไม่จบ รอบสามเอาหนึ่งตอนนี้เหลือเพียงตั๋วใบสุดท้ายเท่านั้น
กับสมรภูมิสุดโหดที่ทุกคนต่างเฝ้ารอ
ตอนทำนาข้าชื่อดาวเรืองพอเข้าในเมืองชื่อข้าเฟืองเลืองลือ
แม้ตายเป็นผีก็ยังจะร้องไม่คลายคลาด ทุกวันเสาร์หกโมงตรงหลังเคารพธงชาติทางไทยรัฐทีวี